น้าสาวน้าเขยแล้วก็เหตุผลของทั้งฝั่ง

ซึ่งทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายยังพูดคุยที่

เป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยเป็นเรื่องเดียวกันอยู่เท่าไหร่

ไปดูฟังเสียงของน้าเขยกันก่อนเลยนะคะ

ถูกหลานสาวของตัวเอง

แจ้งความจับข้อหาพรากผู้เยาว์ค่ะ ตกลงกันค่าจ้างว่าจะให้ค่าจ้างเลี้ยงสี่พัน

ไม่ต้องพูดถึงห้าปีไม่เคยได้เลย
เป็นน้าเขยของนางสาวบี

ว่าจะให้ค่าจ้างเดือนละ สี่พัน บาท
ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นนางสาวบีจะออกให้เอง
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่น้าเขยและน้าสาวเลี้ยงดูมาเลี้ยงดูน้องขนุนมาห้าปีนะคะ
ยังไม่เคยได้รับค่าจ้างจากนางสาวบีเลย

แต่ทางด้านนางสาวบีว่ายังไงเรื่องค่าจ้างค่าเลี้ยงดู
นางสาวบีนะคะบอกว่าเดือนมกราคมนี้บอกว่าจะเอามาให้ทั้งหมดเลยนะคะ
แต่ล่าสุดทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
พูดคุยกับนางสาวบีเปิดเผย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พาน้องขนุนไปเยี่ยมนายธีรพันธ์ภาคอิน
แล้วก็นางสาวนิชาพาเมฆลอยน้าสาวกับน้าเขยนี่แหละที่สุพรรณบุรี
เมื่อทั้งคู่เห็นน้องขนุนก็เลยได้เสนอบอกว่า
เลี้ยงให้ไหมลูกน่ารักจังเลยนะคะ
ก็เลยบอกว่าจะรับจ้างเลี้ยง
โดยคิดค่าจ้างเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ไปฟังเสียงของนางสาวบีเป็นแม่ของน้องขนุนนะคะ
โดยการที่ว่าพูดว่าเงินสี่พันเขาเป็นคนพูดเองอะค่ะ

แล้วค่านมอะสองพันค่าเลี้ยงสองพัน
น้าจะเป็นคนเลี้ยงให้ถ้าแกไปให้คนอื่นเลี้ยง
ค่าเลี้ยงดูมันจะมากกว่านี้
หนูก็เลยถามแฟนว่าน้าก็ไม่มีลูกสาวให้เขาเลี้ยงก่อนไหม
ถ้าเราอยากเอาลูกไปตอนไหนก็ได้เขาคงไม่ว่า
จากนั้นมา ก็เลยตกลงรับปากให้น้าเลี้ยงอะค่ะ
ตั้งแต่เลี้ยงไปนะคะตั้งแต่ให้ไปผ่านไปสามเดือน
นางสาวบีติดต่อขอลูกคืนก็คือน้องขนุน
แต่ว่าได้รับการปฏิเสธนะคะซึ่งน้าสาวกับน้าเขยบอกว่า
อยากให้ขนุนโตกว่านี้ก่อน
แต่ว่าด้วยความคิดถึงน้องขนุนมาก
ก็พยายามจะขอขนุนคืนอยู่หลายครั้ง
แต่ทุกครั้งน้าเขยแล้วก็น้าสาวปฏิเสธมาตลอดเลยค่ะ
ถูกปฏิเสธมาโดยตลอด
แล้วหนูจะอุ้มลูกสักครั้งนึงเขาก็จะตบหน้าหนู
เขาบอกว่าไม่ให้อะค่ะเขาบอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่ง
เคยขอลูกคืนเรื่อยค่ะถูกปฏิเสธตลอด
รอให้มันรู้ความมึงเอาไปตอนนี้มันก็ดื้อ

ก็เป็นคำยืนยันนะคะบอกว่ารับรู้เรื่องของลูกตลอด
อยากจะเจอลูกตลอดไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ให้น้าเขยกับน้าสาว
เลี้ยงดูน้องขนุนตัวเองไปหาเป็นประจำค่ะ
บางครั้งส่งสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปให้น้องขนุนด้วยนะคะ
ส่วนเงินค่าจ้างยืนยันนะบอกว่าโอนตลอดอยู่แล้วค่ะ
ที่เขาให้หนูโอนเขาจะเปลี่ยนบัญชีไม่ซ้ำค่ะ โอนทุกเดือนค่ะแต่บางครั้งเวลาที่เราทะเลาะกันเราอาจจะไม่โอนทุกเดือนเพราะว่าเขาไม่ยอมส่งลูกให้หนู แต่หนูจะทบให้เดือนหลัง โอนทุกเดือนไหม
แม่ยืนยันนะบอกว่าโอนให้ทุกเดือนเลย
แต่ฝั่งหน้าเขยกับน้าสาวนี่บอกว่าไม่เคยโอนให้เลย

ก็ถึงได้บอกว่าคนละเหตุคนละผลนะคนละข้อมูลกันนะฮะ
เดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
แม่นะคะได้ทราบข่าวว่าน้าเขยกับน้าสาวเนี่ย
จะพาน้องขนุนหายไป
ก็พอตรวจสอบไปพบบอกว่าหายไปจริง

ทราบเบื้องต้นว่าย้ายไปอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจภูทรห้วยยอด
ให้ดำเนินคดีทั้งคู่ในข้อหาพรากผู้เยาว์ไปจากมารดา

ก็ไม่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีเพียงแต่เป็นห่วงลูกเท่านั้นเองค่ะ
อยากเรียนหนังสือแม่หนูไม่ได้เรียนเห็นเพื่อนเขาเรียนหนูอยากเรียนหนังสือ คำนี้ทำให้น้ำตาหนูไหลอะ หนูก็พยายามบอกแล้วว่าถ้าไม่ให้ลูกหนูหนูก็ต้องใช้แบบนี้นะหนูต้องแจ้งนะและหนูอะก็เป็นห่วงลูกถ้าไม่ให้หนูทำอย่างนี้ลูกหนูจะอยู่ยังไง ก็คือในช่วงที่
มีการคุยโทรศัพท์ระหว่างแม่กับลูกนี้

ซึ่งน้าเขยกับน้าสาวก็ไม่ได้ให้น้องขนุนไปเรียนหนังสือนะคะ
ขณะนี้ขนุนมาอยู่กับตัวเองที่ย่านบางแคร์

แล้วก็เตรียมตัวที่จะให้ขนุนเข้าโรงเรียนค่ะ